เรื่องราวต่อเนื่องกันก็คือลีน่าแม่ลีน่าจังยันจานะฮะ
ปรากฏว่าแกก็ไลฟ์ไปทำนองชิมไปบ่นไป
พูดถึงการที่นรวิทย์สิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ย
บวชหนีบาปหลายคนบอกว่ามันไม่ควรทำ

ทำแบบนี้ดีแล้วดีกว่าเขาชนแล้วหนีแต่พอบอกว่าดีแล้ว
อันนี้ชาวเน็ตไม่พอใจฮะลุมถาโถมด่ายับเยินโลก
บุญกุศลให้หมอไม่บาปหรอก มึงอย่าไปอย่าไปใส่ร้าย
สิบตำรวจตีมากนัก ไม่ได้ตั้งใจ
มันเป็นอุบัติเหตุ ไม่ใช่ว่าเกลียดตำรวจควบคุมฝูงชน

เพราะว่าเด็ก มันเสียใจจนกินข้าวไม่ได้
พ่อถึงต้องไปบวชเป็นเพื่อนไง เพื่อให้ธรรมะทำให้จิตใจสงบ
เข้าใจยัง เข้าใจยัง เออชาวเน็ตบางส่วนก็เข้าใจ เข้าใจยัง
บางส่วนก็ไม่เข้าใจ บางส่วนก็ไม่เข้าใจอะบอกนี่เขาชนคนตายแล้วนะ
ยังมาถือหางยังมาเห็นใจอีกเหรอชาวเน็ตเขาก็เลยบรรดาแม่ลีน่าแทนฮะ
พอด่าแม่ลีน่าบอกเอางี้ไหมด่าคือชาวเน็ตนะ
งั้นตอนที่มันทนลีน่าจังแกไปอยู่ตรงนั้นแทน
เอาไปตายแทนเหรอตายแทนหมอกระต่ายแม่ลีน่าพอเห็นนั้นโพสต์ข้อความนี้
แม่ลีน่าของขึ้นเลย วางช้อนวางส้อมเลย เดือดไหมคะ
และหันมาคุยกับกล้องอีกที คราวนี้ฟาดกลับไปกับชาวเน็ตรุนแรงร้อนแรงฮะ
หมอกระต่ายดิแม่เขาเรียกมึงไปตายสิ แม่ แม่
เรียกไปตายแทนเลยค่ะกูแค่เล่าข่าว มันเป็นอุบัติเหตุ
หรือว่ามึงต้องให้ไอ้สิบตำรวจตีนี่ตายตามไปด้วยถึงจะสาใจมึง
กูไม่ได้พูดว่ากูอยู่ข้างหมอแล้วข้างตำรวจ ฟังให้มันดีๆ

เนี่ยไอ้ปืนใหญ่ไร้พ่ายรวมพลคนรัก
อาเคด้าบล็อกเลย แม่ แม่
กูบล็อกไปเรียบร้อยแล้วไอ้ ฟังไม่ได้สับอย่าจับเอาไปกระเดียด
กูแค่เล่าข่าว ว่า ว่าไอ้ไอ้ไอ้ตำรวจคนเนี้ย
มันมันมันมีความสำนึกผิด

เพราะมันผิดมันกลัวบาป
ติดตัวมันไปตลอดชีวิตมันก็มาบวชชดใช้
กูไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นกูเล่าค่ะ แม่
จะยัง โอ้โหดูดแทบไม่ทันเลย
แม่ร้อนแรงฮะเพราะว่า
ชาวเน็ตบอกว่านี่ถ้าเห็นใจกันขนาดนี้
ลีน่าไปอยู่ตรงทางม้าลายเลยให้รถชนตายแทนเลยดีไหม

เออผมพูดผิดนะครับตอนแรกคิดว่าวางช้อนซ่อมแล้วด่ากลับ
ไม่ฮะ ไม่วางฮะด่าไปกินไป

แต่เมื่อวานนี้มีอีกท่านหนึ่งท่านรองพบตรพลตำรวจเอก
ดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านลงไปตรวจสอบจุดเดิม
จุดที่ชนหมอกระต่ายเสียชีวิตฮะ
นี่คือสถาบันโรคไตภูมิราชนครินทร์ก็คือถนนพญาไท
ตอนลงไปปรากฏว่าโอ้โหผู้คนคึกคักฮะ
แล้วรถที่วิ่งมาเนี่ยวิ่งมาด้วยความเร็วจริง
เหมือนกับว่าพอจุดหนึ่งมันหยุดแต่อีกจุดหนึ่งเขาหยุดไม่ทัน

แล้ววินาทีนี้มันวินาทีสำคัญ
สำคัญตรงไหนนี่ท่านรองพบตรมาเอง
ระหว่างนั้นเนี่ยเหมือนกับปรากฏว่ารถมันแทบจะชนท่านรองผบตร.
เอามีวินาทีนั้นเหรอ

ท่านก็พยายามจะชี้ให้ดูว่าเวลาข้ามถนนเนี่ย

อืมแล้วกองทัพสื่อมวลชน โอ้โห
ลูกน้องก็ล้อมหน้าล้อมหลังนักข่งนักข่าวก็เพียบเลยฮะ
แต่มีวินาทีหนึ่งที่รถเขาก็ไม่หยุดให้เหมือนกัน

ดังนั้นก็เลยเป็นดัชนีชี้วัดเลยว่า

นี่ขนาดลูกน้องโบกซ้ายโบกขวา
แทบจะเอาเท้าช่วยเบรกให้กับรถสีดำคันนี้แล้ว

แล้วถ้าเป็นชาวบ้านตาดำธรรมดา
เดินไปเดินมามีโอกาสจะโดนชนก็เป็นไปได้

นี่ขนาดทยกทัพหลวงลงไปแล้วอะ

ก็เป็นเพราะถนนเส้นนี้มันวิ่งมาด้วยความเร็วจริง
หรือบางคนก็แซวไปซะหน่อยโอ้โห
นี่เห็นมาตั้งแต่ปากคลองตลาดเลยว่าตำรวจมา
หรือบางคนบอกว่าก็เพราะเป็นตำรวจมาไง

คือพอเห็นเต็มยดมาแบบนี้ก็อยากจะเหยียบซะหน่อย
แต่เป็นการตอกย้ำจริงว่าถนนเส้นนี้

รถที่ออกมาเนี่ยมันเป็นช่วงของการสปีดจริง

เกือบเหมือนกันปุ้ยเกือบเหมือนกัน คุณเคยข้ามเหรอ?

แล้วก็ข้ามไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ